พ่อแท้ นะครับ
เอาลูกเป็นตัวประกันไม่ได้มาจับเป็นตัวประกันแบบนี้นะ

แต่ทำร้ายลูกแล้วส่งคลิปให้เมียดู
ฮะ รอแล้วไง

มันเจ็บ อืม ไม่มาใช่ไหมมันไม่
ใช่ไหม โอ้ยเจ็บ

ไม่มาใช่ไหมก็คือเมียไม่กลับบ้านใช่ไหม
แล้วลงกับลูกแล้วลูกคือลูกโตแล้วนะ
แล้วก็บอกว่าเจ็บเจ็บอย่างนี้หรอ

นะครับแล้วถ่ายคลิปส่งให้แม่ดูหวังจะให้กลับบ้าน
ในชัยเนี่ยถ่ายคลิปนะฮะทำร้ายลูกเอาไว้หลายคลิปเลย
มีทั้งตบทั้งตีทั้งเตะลูกชาย ค่ะ
รวมถึงคลิปที่ใช้มีดเนี่ย
กรีดไปที่ฝ่ามือของลูกสาวอายุสิบขวบด้วย

ลูกชายอายุสิบสี่เนี่ยร้อง
เรียกให้แม่รีบกลับบ้านเนี่ยครับมีมีมีดด้วยนะ
ให้กลับบ้านนะครับคลิปทั้งหมดเกิดขึ้นนะครับ
คือวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
นางสาวส้มอายุสี่สิบสี่ปีแม่ของเด็กนะครับ
นำคลิปนี้ไปแจ้งกับตำรวจสพบางแก้ว
จังหวัดสมุทรปราการและประสานขอความช่วยเหลือจากกันจอมพลัง
ต่อมานะครับตำรวจเข้าไปตรวจสอบบ้านนะครับ
ที่อำเภอบังพลีแล้วไปช่วยเด็กทั้งสองคนออกมาได้แล้วนะ
นะครับปลอดภัยแล้วแล้วคุมตัวในชัย
ในชัยคนเมื่อกี้ที่ทำร้ายเด็กมาสอบปากคำที่โรงพัก
จากนั้นนางสาวส้มนะครับที่เป็นภรรยาเนี่ย
ก็รีบตามมาที่โรงพักมารับตัวลูกนะครับ
แล้วก็แจ้งความให้จับสามี
นางสาวส้มเล่าว่าวันที่สิบสองสิงหาคม

ระหว่างทำงานเนี่ยนายชัยก็โทรไปกวนตลอด

หลังจากนั้นเธอก็ไม่รับโทรศัพท์ของนายชัยอีก

มีคนอื่นหรือเปล่าก็เลยโทรตามหลายครั้ง

ทุ่มลูกชายส่งคลิปมาถูกพ่อทำร้าย
มาให้ดูแล้วบางคลิปในชัย
นะครับไปขู่อีกนะขู่สำทับเข้าไปอีก ถ้ากลับมาถึงบ้านจะฆ่าเธอให้ตายนะ
ก็กลัวเนี่ยกลัวด้วยเป็นห่วงลูกด้วยครับที่ผ่านมาตลอดสิบสี่ปีที่อยู่ด้วยกันในชัยไม่เคยทำร้ายลูกหนักขนาดนี้เลยนะ
ฉะนั้นครั้งนี้ก็เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีนายชัยให้ถึงที่สุดครับ
คุณผู้ชมจากการสอบถามในชัยฟังพ่อเขาบ้างฟังในชัยบ้างนะในชัยอ้างว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่อย่างที่เห็นในคลิปมันเป็นยังไงพี่
เป็นการจัดฉากเล่นละครตบตาเมีย เลือดที่เห็นก็มาจากสีผสมอาหารที่เอามาผสมเทแล้วก็ถูไปตามตัวลูกชายลูกสาว
ส่วนที่เห็นว่าเตะลูกชายเนี่ยมันเป็นมุมกล้องเขาทำแค่ถากๆเขาบอกเขาทำแค่ถากๆไม่ได้ตั้งใจจะเตะให้เจ็บหรอกทำลงไปเนี่ยจัดฉากทั้งนั้นต้องการถ่ายคลิปส่งไปให้เมียส่วนแผลที่เห็นตรงตรงเอวอะนะลูกถูกหมากัดไม่ใช่แผลที่ใช้ไม้กวาดตีแต่ยอมรับว่านะแต่ใช้ไม้กวาดตีลูกจริงนะแต่ไม่ใช่แผลเออยังไงเนี่ยนะฮะตีแบบถากๆไปนะครับอันนี้ต้องฟังเขาจะจริงไม่จริงคุณผู้ชมคิดตัดสินใจเอาส่วนที่ต้องทำเพราะ
ภรรยาไประยองไม่กลับบ้านไงไลน์ไปก็ไม่ตอบเนี่ยเครียดแล้วนะเครียดแล้วนะไปมีผู้ชายคนอื่นหรือเปล่า หลังจากการสอบสวนครับตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา นะครับ ทำร้าย ผู้อื่นจนเป็นเหตุ ให้ผู้อื่น ถูก ทำร้ายเนี่ยได้ รับอันตราย ต่อร่างกายและจิตใจ และกระ ทำการอัน เป็นการ ทารุณต่อร่างกายและจิตใจเด็กนำตัวส่งดำเนินคดีครับอันเนี้ย เราต้องการให้ ใครสัก คนหนึ่งกลับมารักเราเราลองคิดถึงความเป็น จริง เราใช้กำลังไปทำร้ายคนที่ เขารักหรือแม้กระทั่งทำร้ายตัว เขาเอง ที่สำคัญนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว
เห็นนะครับก็อย่าคิดว่าธุระไม่ใช่นะฮะก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเหลือด้วยนะครับ